ท่องเที่ยวจะเป็นยังไงล่ะเมื่อทะเลสีดำ อ้าวทะเลสีดำเหรอ?
สีมันก็แปลกดีน่าเที่ยวหรือเปล่า โอ้จะไปน่าเที่ยวอย่างนั้นมันไม่ใช่ Unseen Thailand ค่ะคุณ
คือเขาบอกว่ามีการเอาไปเป็นโอ้โหโพสต์กันแบบนี้เลยภาพแบบนี้เลย

อย่างที่บอกคุณบุ๊คมันจะไปดีตรงไหน
เขาบอกว่าเป็นการบันทึกภาพปล่อยน้ำเสียลงทะเล
จนทะเลตรงนั้นมันกลายเป็นสีดำและส่งกลิ่นเหม็นอีกต่างหาก

ชายหาดนาจอมเทียนนะคะอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เป็นโอ้โหกระแสเลยดูสิ นี่ภาพนี้โอ้โหน้ำดำปีปล่อยลงทะเลได้ยังไงครับ
โซเชียลเนี่ยแห่แชร์กันหนักเลยนะคะ
เพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่เสียหายอย่างหนัก
แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะทีนี้เมื่อวานนี้เทศบาลตำบลเทศบาลตำบลนาจอมเทียน
ก็นำกระสอบทรายเนี่ยเอามาปิดกั้นไว้แล้วไม่ให้น้ำเสียไหลลงทะเลนะคะ
ชาวบ้านมองว่าเป็นการแก้ไขแบบนี้มันถือว่าเป็นการแก้ไขง่าย

เพราะน้ำเน่าเสียเสร็จมันก็ล้นแล้วก็ไหลออกมาอีกอยู่ดีค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่า
ยิ่งหน้าฝนเนี่ยน้ำจะยิ่งเน่าเสียไหลลงทะเลทุกวัน
จริงเนี่ยชาวบ้านทนกันมาตลอดนะ
แต่หลายคนก็บอกทนจนชินเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว
หน้าฝนออกทุกวันอะ อ๋อหน้าฝนออกทุกวันเลยอ๋อ แล้วเหม็นป่ะพี่พูดถึงอะ ผมก็อยู่ชินละ ชินแล้วอ๋อแสดงว่าเหม็นใช่ไหมอ๋ออยู่จนชินแล้ว ไม่เป็นไรหรอก อืมนี่แหละค่ะ
ทีนี้นะคะสายวันนี้คุณผู้ชมคะสายที่ผ่านมา
ทางด้านของประหลัดอำเภอสัตหีบคุณวัญชาติวันพราม
วันพรามนะคะบอกว่ามีการลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะ
เหตุการณ์แบบนี้เอาจริงเนี่ยเกิดขึ้นทุกปีค่ะ
ถ้ามีฝนตกหนักจะเกิดน้ำทะเลหนุน
น้ำสีดำเนี่ยจะเป็นน้ำจากการปล่อยน้ำเสียของประชาชนและสถานประกอบการต่างๆ
แล้วมันก็มีเรื่องของระดับของท่อไม่เท่ากัน
น้ำมันก็ขังรวมกันกับดินโครน
เวลาฝนตกหนักไอ้น้ำดำตรงนี้มันจะทะลักออกมาแบบในคลิปนั่นแหละ
แล้วตอนนี้ทำไงอะคะท่าน ท่านบอกอะ นั่นสิ
ประสานรถดูดน้ำงวงช้างของเมืองพัทยา
ดูดน้ำที่ขังอยู่ในท่อระบายน้ำออกก่อน
เดี๋ยวจะดูดวันละ แปดสิบ ลิตร ส่วนการแก้ไขแก้ไขระยะยาวทำยังไง
เดี๋ยวจะให้เทศบาลไปล้างท่อใหม่ทั้งระบบ
แล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนและเอกชนห้ามนะ
ห้ามลักลอบปล่อยน้ำเสียเกินปริมาณที่เทศบาลกำหนดด้วยค่ะ ครับ
มันมีระดับลงสู่ทะเลนี่สูงกว่าท่อข้างล่างอยู่นิดนึง
ทำให้มีน้ำขังอยู่ในห่วงนี้
ประกอบกับน้ำขังเนี่ยก็จะมีโครนผสมด้วย
เฉพาะพี่น้องประชาชนปล่อยเนี่ยก็มันก็ประมาณหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นสถานประกอบการซึ่งมีขนาดใหญ่
จะมีน้ำปริมาณน้ำมากหน่อย
ก็อันนี้เราก็จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้หลายคนสงสัยสงสัยว่าอ้าวและตรงเนี้ย
นี่แหล่งท่องเที่ยวนะเขาไม่มีโครงการบำบัดน้ำเสียหรอ
ทำไมถึงระบายน้ำเสียลงทะเลโดยตรงอะ

เขาบอกเทศบาลตำบลนาจอมเทียนมีโครงการ
ระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียส่วนขยาย
ใช้วงเงินก่อสร้างไปกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท แต่ ครับ

อยู่ในระยะรับประกันด้วยนะจริง
แต่กลับถูกปล่อยให้วัชพืชขึ้นรกร้าง

นี่ชาวบ้านมาชี้ให้ดูเลยมันเป็นแบบนี้แหละ
ฝาปิดก็ชำรุดฟังเสียหายอีก

ถึงตอนนี้เลยยังไม่มีการซ่อมแซมปรับปรุงค่ะ

เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็ต้องกลับไปตรวจสอบจากหน่วยงานอีก
ว่าชาวบ้านร้องมาแบบนี้นะ

อย่าให้เสียภาษีของประชาชนไปโดยใช้เหตุนะครับ
งบตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเลยเนอะ ปล่อย ใช่ฮะ

แต่ภาพที่เขาแชร์กันนะที่น้ำดำลงทะเลแบบนี้